อีกเรื่องหนึ่งที่แม้ว่าทุกหน่วยงานจะช่วยกันรณรงค์แล้วก็ป้องกันทุกปีนะครับเมื่อถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คือเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนแต่ว่าสถิตินั้นก็ยังมีจำนวนมากทุกปีนะครับอย่างปีนี้มีเกิดขึ้นไม่เว้นวันสาเหตุก็มาจากทั้งขับรถเร็วประมาทหลับในหรือว่าเมาแล้วขับนะครับไปติด
ตามจากรายงานครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะรถยนต์จะเลี้ยวบริเวณสามแยกบ้านจอมมณีถนนสายนาแกธาตุพนม
ตำบลพิมานอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
จังหวะนั้นได้มีรถบิ๊กไบท์ที่วิ่งสวนทางมา
พุ่งเข้าชนบริเวณประตูรถหน้าด้านซ้ายอย่างแรง
ทำให้คนขับรถบิ๊กไบท์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
และคนนั่งซ้อนท้ายบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
ส่วนรถยนต์มีผู้บาดเจ็บอีกสามราย
สอบสวนทราบว่ารถยนต์ได้ขับมาจากอำเภอนาแก่
เลี้ยวบริเวณสามแยกไปทางอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ระหว่างนั้นได้มีรถบิ๊กไบท์ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชน
เป็นเหตุให้คนขี่รถบิ๊กไบท์เสียชีวิต
ทราบชื่อต่อมาคือนายสุธีอักฮาดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ส่วนคนขับรถยนต์ชื่อนางนุจรีรักษกุลอายุ สามสิบ ปี
โดยตำรวจจะได้สอบปากคำพยานเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้ง
ยังอยู่ที่จังหวัดนครพนมเกิดอุบัติเหตุอีกราย
รถกระบะขับแซงไม่พ้นชนรถที่ขับสวนทางมาอีกสองคัน
บนถนนสายนาแก่สกลนครใกล้กับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบส
ในพื้นที่อำเภอนาแก่ทำให้มีผู้บาดเจ็บเก้าราย
และในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ที่จังหวัดชุมพรเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่อำเภอท่าแซะ
พุ่งชนกับขอบปูนร่องระบายน้ำกลางถนน
สภาพรถพังทั้งคันส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองศพ
นอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บสามราย
นายจีรัฐหวานโซ่คนขับรถคันเกิดเหตุเล่าว่า
ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสเป็นครอบครัวเดียวกัน
โดยผู้เสียชีวิตเป็นแม่และลูกสาว
ก่อนเกิดเหตุเดินทางกลับจากไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางลงเนิน
เมื่อขับขึ้นคอสะพานรถได้กระเด้งลอยขึ้นจนเสียหลัก
พลิกคว่ำถลายไปชนกับขอบปูนจนเกิดเหตุสลดดังกล่าว
ส่วนที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลัก
พุ่งตกคูน้ำข้างทางถนนสายเรียบคลองหกวาพระอาจารย์
ในอำเภอองครักษ์ที่เกิดเหตุเป็นคูน้ำลึกประมาณสองเมตร
พบรถยนต์สภาพรถด้านหน้าจมน้ำไปครึ่งคัน
ภายในรถพบผู้เสียชีวิตคือนายอมรินเจริญวัย
อายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นชาวสระบุรี
สอบสวนทราบว่าผู้ตายขับรถกลับจากงานศพ
ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคาดว่าสาเหตุเกิดจากการหลับใน
ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน